ตอนนี้มีภาพภาพหนึ่งที่ชาวเน็ตกำลังวิภาควิจารณ์อย่างมาก
เพราะว่ากลุ่มคนขับรถกระบะครับลักลอบนำรถลงไป
อ่างเก็บน้ำบางพระที่ชนบุรี

เนี่ยนะท่วมล้อรถรถขนาดนี้เลย
พันเข้าไปแล้วแล้วจะออกมายังไงทีนี้
โอ้โหก็วิภาควิจารณ์กันระงมทีเดียวนะครับ
กลายเป็นเรื่องที่กำลังมีการพูดถึงเพราะว่ากลุ่มนี้เขาลักลอบไป
ปิ๊กนิกไปตกปลาไปนั่งกินอาหารกันอยู่ในอ่างเก็บน้ำ
สุดท้ายก็วุ่นกันทั้งบางสิครับต้องไปลากกันขึ้นมา
บอกว่าอันนี้ตามที่เขาโพสต์เลยนะ
ไม่รู้จะด่าพวกนี้ยังไงดีในอ่างเก็บน้ำบางพระย้ำนะว่าในอ่างเก็บน้ำ
ชนรับประทานห้ามนำรถเข้าไปจอดในอ่างเก็บน้ำ
แต่ก็มีพวกลักลอบเข้าไปจอดตกปลากินเหล้าเปิดเพลงเสียงดัง
จริงเขาบอกว่าน่าสงสารก็คือบรรดารถที่ไปช่วยนี่แหละครับ
เพราะความสนุกของคนกลุ่มนี้แท้ต้องทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนอีก
รถกระบะอีกสองสามคันต้องไปช่วยก็ติดอยู่สิบล้อคันแรกมาช่วยก็ติดอีก

คราวนี้ต้องขนกันมาเพียบเลยต้องช่วยกันกับคนที่มักง่ายพวกนี้เขาว่าอย่างนั้น
หลังจากโพสต์นี้มีการเผยแพร่ไปชาวเน็ตก็เข้าไปวิจารณ์กันเยอะถึงการกระทำดังกล่าว
เพราะว่าไปสร้างความเดือบร้อนให้ทั้งตัวเองและคนอื่นด้วยแล้วก็สร้างความเดือบร้อนให้คนที่ไปช่วยเหลือเนี่ยติดไปตามๆกันนะครับ
ทางด้านภูมิในการสำนักชนรับประทานที่เก้านายธินกรสุธินออกมาพูดถึงเรื่องนี้บอกว่า
ไม่ได้นิ่งนอนใจนะมีการสั่งการให้ดูแลเรื่องนี้แล้ว
ดำเนินการติดตั้งป้ายห้ามรถลงไปในอ่างเก็บน้ำบางพระนะฮะแล้วก็มีการกั้นพื้นที่ในบางจุดแล้ว
เนื่องจากว่าอ่างเก็บน้ำเนี่ยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำทำให้รถที่ขับผ่านไปจะจมได้ลักษณะอย่างที่เห็น
และอยากขอความร่วมมือประชาชนอย่าฝ่าฝืนและอย่าทำแบบนี้อีกนะครับ
ค่ะอะไรที่เขาห้ามเนี่ยก็อย่าไปหาทำนะคะฉะนั้นเดือดร้อนหลายคนเลยต้องเข้าไปช่วยกันนะคะ